คดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นนทบุรีครับต้องบอกว่าโอ้โห
จับได้ก็เป็นบุญของชาวบ้านนะไอ้แก๊งนี้เนี่ยมันก่อเหตุอุกอาจเหลือเกิน
หลายครั้งด้วยนะครับมีกันอยู่สามคนนะครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยไปใช้มีดแทงเด็กชายวัยสิบสี่ปี
ไส้ทะลักแล้วเอากระเป๋าสตางค์เข้าไปนี่ฮะ
ตอนนี้จับได้แล้วมีสามคนนะครับคดีนี้โชคโชน
แต่ละคดีเนี่ยไม่ใช่ย่อยนะครับสามคนนี้ครับทุกผู้ชมครับ
หรือว่าในอาร์ตอายุยี่สิบปีนะฮะ มีนายชาญชนะเรืองปฐุมหรือในป๊อก
อายุยี่สิบสี่ปี แล้วก็นายสลาวุฒิ เกรดพุทธหรือในเก่งอายุยี่สิบห้าปี
นายป๊อกเนี่ยเสื้อลายทหารนะเมื่อสักครู่นี้ สลาวุธเนี่ยเสื้อสีดำแขนสั้น
ส่วนปฐมพรหรือว่าในอาร์ตเนี่ยเสื้อดำแขนยาวนะไปจับได้ที่บ้านพัก
หลังหนึ่งนะครับในพื้นที่หมู่สามตะบนลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัด
นนทบุรีนะครับทั้งสามคนนี้ก่อเหตุร่วมกันใช้มีดแทงเด็กชายวัยสิบ
ปีจนไส้ทะลักเพื่อชิงทรัพย์เป็นกระเป๋าสตางค์ของเด็กข้างใน
มีเงินอยู่ร้อยบาท ตอนนี้เด็กชายคนนี้ก็อาการปลอดภัยแล้วนะ
เอาไว้ได้ชัดเจนตอนที่ก่อเหตุนะฮะ ไปทำร้ายน้องเขานะฮะใช้มีด
แทงเขาไส้ทะลักเลยเพื่อจะเอากระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วก็ยัง
ไปก่อเหตุนะฮะนี่ฮะอันนี้ภาพวันนั้นที่น้องเขาถูกทำร้ายนะครับขี่
จักรยานยนต์มากันแล้วก็ก่อเหตุนี่ฮะทำร้ายเขาแล้วก็เอากระเป๋า
สตางค์ไป เดี๋ยวฟังนะฮะว่าไอ้พวกนี้สารภาพว่ายังไงนะครับ
ผู้ชมครับแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์กับเด็กชายวัยสิบสี่ปี
คนนี้เนี่ย พวกนี้ยังไปก่อเหตุแทงนาย นิตินายนิพนธ์สินสุขอายุห้าสิบ
ปีจนบาดเจ็บสาหัสนะครับเมื่อคืนวันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปก่อเหตุอีกนะ เย็นวันต่อมาเนี่ยนะ เย็นวันเดียวกันเนี่ยนะฮะไปก่อเหตุปล้นทรัพย์
นะ วัยรุ่นชายวัยสิบห้าปีใช้แก้วน้ำเหล็กเก็บความเย็นน่ะตีใส่
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ภาพวงจรปิด จับไว้ได้ทุกจุด เห็นไหม
เนี่ยคือมันทำอะไรแบบ ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยอะ
เห็นใครยืนอยู่คนเดียวสบโอกาสเข้าไปทำร้ายเขาแล้วก็ปล้นเอาทรัพย์สินเข้าไป
ค่ะ สามคนอย่างนี้มันปล้นทรัพย์แล้วนะฮะช่วงสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะ
ปล้นทรัพย์วัยรุ่นชายสองคนที่หน้าหมู่บ้านปผาสุกทำร้ายเขานะ
พังรถจักรยานยนต์เขาแล้วชิงมือถือไปสองเครื่อง หลายเหตุการณ์เหลือเกินนะครับ
คดีนี้ตำรวจสืบสวนสพบางบัวทองไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะ
ได้จากหลายจุดนะฮะ แล้วก็ ไล่ไปจนเจอจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ขี่ไปก่อเหตุ
่งไปทางพุทธมนตรสาย๙เข้าซอยลำโพแล้วเข้าบ้านหลังหนึ่ง
ตามไปเจอจริงฮะนี่ฮะ ขี่ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเข้าบ้านหลังหนึ่งไปตรวจสอบที่บ้านเนี่ย เจอตัวครับเจอสองคนก่อนเมาอยู่เลยนะฮะ
ไปยึดของกลางเป็นกระเป๋าสตางค์ของเด็กชายวัยสิบสี่ปีได้ด้วยที่แทงเขาจนไส้ทะลักแล้วเอาของเขาไปเนี่ยนะฮะ
แล้วก็กระเป๋าสะพายของนายนิพนธ์วัยห้าสิบสองปีที่ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสอีกคนนึงก็ได้แล้วดูมีดที่มันใช้เห็นไหม มีดแต่ละเล่มนี่โอ้โหนะครับ
แล้วก็ตามไปจับได้อีกคนนึงนะครับอีกคนนึงคือนายสารวุฒิเนี่ยเขาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งแถวบางบัวทองนะ
สามคนเนี่ยร่วมกันก่อเหตุหลายคดีนะครับบางคดีก็ไปกันสองบางคดีก็ไปกันสาม
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมาสอบปากคำผู้ต้องหานะครับ
มีนายปฐมพรกับนายชาญชนะสองคนนี้เนี่ยสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
บอกว่าวันเกิดเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยนะ ตั้งวงดื่มเหล้ากันแล้วก็เลยชวนกันมาหาปล้นทรัพย์ชาวบ้าน นะครับ
ที่ต้องใช้อาวุธทำร้ายเขาอ้างว่าผู้เสียหายเนี่ยขัดขืน
ก็ถูกแล้วจะมาปล้นเขาเขาก็ต้องขัดขืนไว้ก่อน
หลังก่อเหตุนี้ก็เอาเงินไปแบ่งกันวันที่ก่อเหตุอยู่สองสามรายเนี่ยแบ่งกันได้พันห้าคนละพันห้านะฮะ

ได้เงินไปเท่าไหร่อะ ก็ตกไปประมาณพันห้าแล้วก็ซื้อของกินใช้กันหมดเลยใช่ครับ อ้วก มันไม่คุ้มเลยเนี่ยเรื่องหลายคดีเนี่ย ติดยาเสพติดป่ะ แล้วติด เล่นโปรเล่นอะไรเลย ครับ ไม่ติดยาเสพติดครับ วันนั้น
กินเหล้ากลับไปกันครับ กินเหล้ากันกิน
เหล้ากันแล้วก็ออกไปข้างนอกกันครับ ไอ้นั่นชื่ออะไรนะ
ก็นี่ เก่งครับ อาร์ตครับ เก่ง

มีดนี่มีดใครอะ นะครับ มีดของใครอะมีดที่แทงของใคร
ของที่บ้านเนี่ยแหละครับ ของเราอะ

รถใคร เป็นรถแอร์ล็อกรถพ่อครับ เฮ้ยไม่ใช่รถ รถมอเตอร์

รถเวฟเป็นรถของรุ่นน้องครับ

แล้วเขาสู้ผมก็เอามีดจากที่บ้านไปไปแทงเขา

ถูกจับไปอยู่ในคุกนี่มันไอ้พวก
มันจะเข็ดไหมมันจะจำไหมเนี่ยนะ
ฟังจากพฤติกรรมการให้ข้อมูลเนี่ย

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

ก็เลยนำตัวไปควบคุมไว้ก่อนนะครับ

คดีนี้นะฮะผู้ต้องหาก่อเหตุ

คดีนี้มีแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ

ตีสองก่อเหตุชิงทรัพย์

แทงเขาจนไส้ไหลไส้ทะลักออกมาเลยนะครับ
หน้าร้านสะดวกซื้อในซอยบางบัวทองสิบสองทับหนึ่งได้กระเป๋าสตางค์ที่มีเงินจากเด็กเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะฮะได้ไป
จากนั้นนะครับเวลาใกล้เคียงกันนะครับประมาณสิบนาทีเท่านั้นนะฮะของคืนวันที่สิบสามกรกฎาคม
ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ใช้มีดแทงนายนิพนธ์วัยห้าสิบสองปีหน้าหมู่บ้าน บัวทองธานีได้เงินสดไป ห้าพัน บาท
โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง เข้าสู่อีกวันหนึ่งตอนเย็น สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
คนนี้ไปปล้นทรัพย์วัยรุ่นชายวัยสิบห้าปีใช้แก้วน้ำเหล็กเก็บความเย็นตีใส่เขาที่ใบหน้าแล้วชิงมือถือไปหนึ่งเครื่องนะฮะ
ทุ่มกว่าสองทุ่มสามสิบหกนาทีนี่ครับท่านผู้ชมครับ ไปปล้นทรัพย์ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนทำร้ายเขาแล้วก็ไปพังรถจักรยานยนต์เขาชิงมือถือไปสองเครื่องที่หน้าหมู่บ้านปอผาสุกอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะ

ร่วมกันปล้นทรัพย์นะแล้วก็เรื่องของการทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เรื่องของการมีอาวุธนี่พาอาวุธเอาไปใช้ก่อเหตุด้วย